คุณผู้ชมคือต้องยอมรับนะคะว่าการชุมนุมครั้งนี้มีการพัฒนารูปแบบไปค่อนข้างที่จะแปลกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เดี๋ยวนี้มีศัพท์ใหม่เมื่อวานเราคุยกันใช้คำว่าแกงใช่ไหม
สับขาหลอกเจ้าหน้าที่จะไปรวมตัวกันกี่โมงที่ไหนอย่างไร
ตอนนี้ไม่มีทางได้รู้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ
แต่ทีนี้ชาวเน็ตบอกว่าวิธีการสังเกตรู้ไหม
ว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเขานัดกันตรงไหนอย่างไรเมื่อไหร่

สังเกตร้านอะไรนะรถขายลูกชิ้น

หน่วยข่าวเคลื่อนที่เร็วค่ะเขาจะไปรวมตัวกันก่อนเลย
สังเกตแบบนั้นแหละค่ะแล้วไปให้ถูกจุดใช่แน่
นี่กลายเป็นว่าส่งผลดีต่อพ่อค้าแม่ค้า
ที่เขาขายลูกชิ้นขายไข่นกกระทา
ข้าวเหนียวไก่ทอดพวกสตรีทฟู้ด
ทำเป็นเล่นไปร้านแบบนี้มีบุญคุณต่อพวกเรา
สมัยลงทำข่าวนะ เออ ถูกถูกหาของกินลำบาก ค่ะคือจะบอกว่าไม่ว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมจะใช้กลยุทธ์แบบดาวกระจาย
แฟลชม็อบเคลื่อนที่ไปเรื่อยแถมยังบอกแบบกระชั้นชิด
แจ้งล่วงหน้าด้วยนะคะว่าจะไป ไปอยู่ที่ไหน
คือแจ้งแบบกระชันชิดใช่แต่เนี่ยค่ะบรรดาพ่อค้า
เคลื่อนที่ไวมากยึดชัยภูมิดีได้ก่อนใครเลยนะคะ
จะมาถึงด้วยซ้ำอะค่ะ เล่นเอาชาวเน็ตเนี่ยตั้งคำถามว่า ครับ
พวกเขาเหล่านี้ทำไมถึงได้ไวขนาดนี้
เปรียบเสมือนหน่วยข่าวเคลื่อนที่เร็วซึ่งก็จริงซึ่งก็จริงค่ะ
ทีมข่าวสอบถามพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดที่บริเวณแยกเกษตรเมื่อวานนี้
ที่เป็นจุดรวมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะบอกว่า
ก็จะดูข่าวจากการแจ้งนัดหมายผ่านทางสื่อโซเชียลนั่นแหละ
จากนั้นก็โทรศัพท์บอกเพื่อนเครือข่ายที่ขายลูกชิ้นขายของทอดด้วยกัน
ก่อนที่จะรีบขับรถมามายึดทำเลทองแบบนี้นะคะมายึดทำเลทองขายแบบนี้
ทีนี้พ่อค้าขายลูกชิ้นบอกด้วยนะคะว่าคือทุกวันนี้ขายของก็ยากอยู่แล้ว
ยิ่งเจอโควิดยิ่งยากเข้าไปอีกค่ะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
แต่พอมีม็อบมาก็ขายได้บ้างนะคะก็เลยทำให้พอมีรายได้กลับมาบ้างค่ะ
และวันนี้ก็คือเมื่อวานเนี่ยโชคดีหน่อยเพราะมีผู้ประสงค์ออกเงิน
แต่ไม่ประสงค์จะออกนามค่ะมาเหมาลูกชิ้นทอดทั้งหมดเลย
ฟรีให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมขายหมดทั้งรถเข็นนั่นแหละค่ะ
คนทำมาหากินก็ต้องปรับตัวไปตามสภาพสถานการณ์บ้านเมืองนะ